ข่าวเย็นไทยรัฐได้เวลาของคนรวยครับ คนจะรวยครับอืม
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับคือมีผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์จากแคมเปญ
คาราบาลแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่สองทุกวันทุกวันแจกกันทุกวัน
คือมีผู้โชคดีอยู่ทั่วทุกภาคผมจะยกอย่างยกตัวอย่างจังหวัด
ระยอง ฉะเชิงเทราจันทบุรี ขอนแก่น กรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่น อา
อีกมากมายกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยจริงจริงครับโอ้โหตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นแทนคือตอนนี้เหลืออีกสามวันคาราบาลแดงจะจับแจกทองล้านแรกนะครับ
จะจับแจกทองล้านแรกแล้วเอาเรามาดูกันหน่อยว่าจำนวนฝาของแต่ละภาค
ส่งเข้ามาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คาราบาวแดงและคันโซคูณสองในภาคกลางนะครับโอ้โหได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง แล้ว สัปดาห์นี้ภาคอีสานแซงภาคเหนือมาแล้วนะนะครับยังไงแต่ละภาคก็อย่ายอมแพ้กันก็แล้วกัน ค่ะ อืม
ส่งกันเข้ามาเยอะส่วนภาคใต้ก็ความนิยมดีขึ้นเรื่อยครับ
ล้านแรกกันแล้วนะครับเรียกว่าคือได้รางวัลไป

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากเป็นเศรษฐีฟังดีเลยนะคะ
เทคนิครวยเงินล้านแบบทำได้ทันทีนะตอนนี้
คือการส่งฝาคาราบาลแดงแล้วก็ฝาคันโซคูณสองค่ะ
จำสามคำง่ายคีย์เวิร์ดเลยนะคะ
เขียนบีบแล้วก็ส่งค่ะ
เขียนอะไรฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง พร้อมกับชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือนะคะ
ถ้าเป็นฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับพร้อมกับชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือเหมือนกัน
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาแล้วก็บีบให้แน่นเลยค่ะระวังอย่าให้กระดาษของเรามันหลุดกระเด็นกระดอนออกไปไหน
เพราะนั่นคือหมายถึงเงินล้านจะหลุดออกไปด้วยครับ
บีบให้แน่นแล้วส่งมานะคะที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซา
ขออนุญาตย้ำของรางวัลชัดอีกสักครั้งเผื่อใครบอกไม่แน่ใจมันคืออะไรบ้างนะ
ทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทเราแจกทุกเดือนนะคะ
มูลค่ารวมแล้วเนี่ยกว่าแปดล้านบาทค่ะ แจกทุกวันจริงๆเพราะฉะนั้นช้าไม่ได้แล้วนะคะ
ใครยังไม่มีฝาคาราบาลแดงฝาคันโซคูณสองไปหามาแล้วเขียนบีบส่งด่วนเลยนะคะ
ติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันค่ะในรายการตลอดข่าวเวลาเก้าโมงครึ่งช่วงเช้า
ส่งได้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ยังมีเวลาเป็นเศรษฐีเงินล้านกันนะคะทุกคน
แล้วเครื่องดื่มคาราบาลแดงเนี่ยมีเหรียญสิบเหรียญเดียวกินได้ครับดื่มได้ครับ
ราคาสิบบาทเท่าเดิมแล้วเครื่องดื่มน้องใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่ม
นวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะครับมีส่วนผสมจากตับมีกูโคโลโนแลคโทน
แล้วก็สารสกัดขมิ้นชัน อร่อยสดชื่น หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศ
ย้ำย้ำย้ำอีกสามวันนะครับจะได้รู้กันแล้วว่าเศรษฐีทองล้านหน้าใหม่จะเป็นใคร
ทุกคนนะครับส่งมามีโอกาสเป็นเศรษฐีส่งกันเข้ามาเยอะครับ
เขียนบีบส่งง่ายสามข้อได้เป็นเงินล้านกันแน่นอนเลยนะคะ